ผู้ชมครับมีครอบครัวหนึ่งอยู่ที่นครราชศรีมานะครับ
ได้ส่งคลิปมาร้องขอความช่วยเหลือ
ผ่านสื่อมวลชนบอกที่บ้านเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่น

เอาก้อนหินมามาเครื่องใส่รถใส่บ้านก็มี
จนแบบลูกเมียเนี่ยเดือดร้อนไปหมดเลยนะฮะ
เฮ้ยวิ่งดีกว่าเฮ้ย เอา มา มามา มา มา มา
แม่หาได้อย่าพูดกันเลย เอามาดิ

เฮ้ย

เป็นคลิปที่ทางฝั่งเจ้าของบ้านเจ้าของคลิป
เขาส่งมาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนนะครับท่านผู้ชมครับ
ชายหนุ่มเจ้าของบ้านเนี่ยอายุยี่สิบสี่ปีนะฮะบอกถูกวัยรุ่น หลายคนนะฮะ
ห้าหกคนได้ถือมีดถือไม้มายืนตะโกนหาเรื่องอยู่หน้าบ้าน
เครื่องปลาสิ่งของเข้ามาด้วย รถยนต์ก็เสียหายตัวบ้านก็เสียหาย
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเจ้าของคลิปบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบหก ธันวาคมปีที่แล้วนะครับ
ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ล่าสุดก็คือเมื่อคืนวานนี้นะฮะยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับคืนที่ผ่านมา
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเมามาตะโกนเออะโวยวายหาเรื่องอยู่ที่หน้าบ้าน
ที่บ้านไม่เป็นอันหลับไม่เป็นอันนอน
นี่ลูกเมียต้องอยู่อย่างหวาดภาวะนี่กล้องวงจรปิดนะฮะก็มี
มานะครับ นี่เห็นไหมฮะเขาก็พยายามที่จะป้องกัน ลูกเมียของเขาแล้วก็อดีตโอ้โห
เครื่องอะไรเข้ามานี่เห็นไหมฮะบนรถของเขานะครับ
โชว์คัตเตอร์อยู่หน้าบ้าน แต่ฝั่งเจ้าของบ้านก็ก็พยายามไม่ออกไป ค่ะ
จะอยู่ในตัวบ้านของตัวเองนี่เห็นไหมฮะ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับได้คุยกับชายหนุ่มเจ้าของบ้านนะฮะ
คุณวราวุฒินะครับอายุยี่สิบสี่ปี นี่บ้านหลังนี้นะครับที่เกิดเหตุล่าสุดเมื่อคืน
คุณวราวุฒิบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นความจริงก็คือเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
ถือมีดคัตเตอร์ พร้อมพวกมาหาเรื่องที่หน้าบ้าน ถามว่าเหตุผลคืออะไรสาเหตุคืออะไร
วราวุฒิบอกว่ากลุ่มนั้นเนี่ยหาว่าผมเนี่ยไปมองหน้าหาเรื่องเขา
ทั้งทั้งที่ไม่เคยรู้จักกัน แล้วเวลาที่เมียผมอยู่บ้านคนเดียวพวกนี้นี่จะมาแล้ว
นะชอบมาข่มขู่ท้าทายหาเรื่องทะเลาะ มีปัญหากันแบบนี้มาสี่รอบด้วยกัน
บางทีเนี่ยถูกเครื่องด้วยถุงใส่อุจจาระ
อ่านี่ฮะ นี่กล้องวงจรปิดนะครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยก็โทรแจ้งตำรวจนะครับ
โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะคุณวราวุฒิเขาบอกนะเขาบอก
พอว่าพอตำรวจมาถึงเนี่ยตำรวจก็บอกว่า
ทำไมมาซื้อบ้านอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ก็เป็นแบบนี้นี่แหละ
ย้ายไปอยู่ที่อื่นไหม คุณวราวุฒิก็เลยเอ๊ะจะเอายังไงดี
กลายเป็นว่าเราต้องย้ายหนีไอ้พวกนี้เหรอค่ะแล้วเมียก็กำลังตั้งท้องนะฮะ
ไหนจะมีลูกอีกสองคนอีกนะครับ ตอนนี้เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว

ตอนนี้ความรู้สึกผมไม่อยากเข้าบ้านเลยพี่ผมไม่อยากมาเจออะไรแบบนี้อีก
ผมเบื่อมากผมทำงานเหนื่อยก็ต้องมาแบบ มาเจออะไรแบบนี้มัน มันก็ไม่อยาก พูดยังไงพี่
เราเป็นห่วงความปลอดภัยของคนในครอบครัว ใช่ครับใช่พี่แล้วลูกผมเล็กอยู่
เขาต้องมาเจออะไรแบบนี้ผมไม่ชอบเลยตำรวจอะบอกให้ประมาณว่าที่เนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละ
แล้วก็ก็รู้ๆอยู่เนาะจริงๆเขาก็แบบประมาณว่าแบบให้ผมมาย้ายออกไปจากที่นี่ก็ได้ยิ่งดีประมาณนี้ฮะ

ผมรู้สึกโอ้โหพี่ขนาดบ้านที่แบบที่เราอยู่ยังแบบยังอยู่ไม่ได้ขนาดนี้เหรอ
แถวนี้มันมันตำรวจเอาไม่อยู่เหรอหรือยังไงแบบ
แต่เราต้องย้ายบ้านหนีเหรอคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นนะ
เอาพี่สพจหอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะฮะ
เพื่อจะสื่อสารกันผิดพลาดอะไรยังไงแต่ว่าคุณวราวุฒิเขายืนยันว่าเนี่ย
เขาแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งไปตำรวจมาถึงบอกว่าอย่างนี้
แล้วยังไงเกิดคุณวราวุฒิย้ายออกไปมีคนใหม่มาแล้วเจอไอ้พวกนี้อีก
ก็ต้องย้ายหนีอีกเหรอให้มันคลองหมู่บ้านเหรอ
ท่านผู้ชมครับเราก็พยายามตามหานะฮะกลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุหน้าบ้านเขานะครับ
ไม่เจอนะฮะ ไปตามบ้านนี่ฮะนี่ตำรวจก็ไปนะครับ
เจอยาดญาติญาติบอกโอ้เขาออกไปทำงานกันโอ้มีการมีงานทำเนี่ย

นั่นน่ะสิคะ ทำไมถึงทำตัวแบบนี้นี่ฮะได้เจอกับพี่ชายของหนึ่ง
กลุ่มวัยรุ่นนะครับเขาบอกเขาขอชี้แจงแทนน้องเขาหน่อย
วันเกิดเหตุกลุ่มของน้องชายเขากับเพื่อนนั่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้าน
แล้วเปิดกระจกลงมาพูดจาท้าทาย
บอกให้ไปเจอที่หน้าบ้านวราวุฒิ
แล้วรอบสองวราวุฒิก็ขับรถผ่านอีกตะโกนท้าทายอีก
น้องชายของเขากับเพื่อนทนไม่ไหว

ยืนยันว่าฝั่งน้องชายเขาไม่ได้หาเรื่องก่อน
แล้วมีเรื่องอะไรมั้งพี่คนนั้นมาถามว่า

ท้าพี่คนนั้นพี่คนนั้นก็ยืนอยู่ตรงนี้

เขาก็ขับรถมาท้าว่ามาดิมาดิ

เรื่องเล็กน้อยเรื่องแค่เหมือนเข้าใจผิดเฉยๆนี่นะครับ อ๋อก็คือเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่า เขาก็เนี่ยมาขับรถ
ผ่านก็ด่าน้องผมน้องผมล้างรถก็ด่าไอ้เด็กก็อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่มีอะไรกัน อันนี้พี่ชายเขา
แก้ตัวแทนเอ้ยไม่ใช่ชี้แจงแทนนะ ค่ะ ก็คือฝากพี่ๆสพจหก็แล้วกันก็
ต้องไปตามมาใช่ไหมถ้าคุณบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งหาเรื่องคุณก่อนคุณก็ต้องไปแจ้งความใช่ไหม แล้วจะปล่อยไป
แบบนี้ไม่ได้ไงคะ นั่นน่ะสิ มันจะอยู่กันยังไง อะทำบุญกันดีกว่า